ถูกเพิ่งยึดบ้าน

ก็เลยจ้างพรานที่เขาล่าพึ่งเนี่ย
มาช่วยดูหน่อยซิมาช่วยเอามันออกไปหน่อยซิ
รานสองคนก็คือนายล้วนผมดำดกอายุห้าสิบเจ็ดปี
แล้วก็นายสมคิตวันดีอายุสามสิบแปดปี
เป็นสองนายพรานล่าพึ่งค่ะก็ต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือแบบนี้เนี่ยนะคะ
จัดการกับฝูงพึ่งที่มาทำรังอยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งแปด
เจ้าของบ้านก็คือนายทองคำครองทรัพย์อายุห้าสิบแปดปี
เป็นชาวบ้านเจดีงามตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองพยาว
คุณทองคำบอกกับเราแบบนี้บอกว่า
ในบ้านเนี่ยมีฝูงผึ่งก็ดีฝูงต่อหัวเสือก็ดี
มีเยอะเลยนะมักจะเข้ามาทำรังแบบนี้เป็นประจำแล้วก็ตลอดทั้งปี
ก่อนหน้านี้ก็เคยถูกฝูงต่อหัวเสือ
แล้วก็ฝูงพึ่งรุมต่อยรุมทำร้ายมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง
และครั้งนี้ก็มีพึ่งเข้ามายึดบ้านมาทำรังในบ้าน
ทั้งใต้บันไดบ้านทั้งต่อไม้ทั้งโอ่ง
เกรงว่าจะได้รับอันตรายเหมือนครั้งที่ผ่านมา
ก็เลยตัดสินใจจ้างให้นายพรานพึ่งเนี่ย
ช่วยจัดการกับฝูงพึ่งให้ออกไปจากบ้านหน่อยได้ไหม
นานเป็นปีแล้วนะส่วนพรานอีกคนนายล้วนบอกแบบนี้บอกว่า
ล่าพึ่งเขาเขามีอาชีพล่าพึ่งนะ ทำแบบนี้เนี่ย
ก็คือล่าพึ่งทั้งบนต้นไม้ในดินในป่าตามสถานที่ต่าง
หากพบก็จะทำการตีรัง เอาน้ำผึ้งมากิน เอารังมากิน
ส่วนที่เหลือจากกินก็เอาไปขาย
หากใครให้ไปช่วยขับไล่พึ่งตามบ้านเรือนก็จะช่วยไปไล่ให้นะ
เหมือนกับบ้านของคุณทองดำแบบนี้นี่แหละค่ะ
ก็พบว่ามีฝูงพึ่งเข้ามาทำรังเยอะ

ก็เพราะว่าบ้านของเจ้าของบ้านหลังนี้เนี่ยก็คือต้นไม้เองก็ร่มรื่น
แล้วก็ระบบนิเวศก็ดีก็เลยทำให้พึ่งมาทำรังเยอะ
นายพรานล่าพึ่งบอกด้วยนะคะว่าปกติเนี่ยคือเวลาจะทำไปเอาพึ่งออกมาเนี่ย
จะต้องมีอุปกรณ์ต่างแต่ตัวเขาสองคนไม่ต้อง
ชำนาญชำนาญแล้วไม่ต้องใช้อุปกรณ์ในการป้องกัน
แล้วก็ตัวเขาทนต่อพิษได้ดีพิษพึ่งแล้วก็พิษต่อ
อย่างที่เราทราบไปก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวมีคราวนะว่าบางคนแพ้
แพ้พิษของพึ่งพิษของต่ออันตรายถึงชีวิตนะคะ
ถ้าเกิดว่าไม่ชำนาญแล้วก็ไม่มีประสบการณ์อย่าไปจับออกมาเอง